ต่อกันที่ศิลปินที่มาหน้าตาคล้ายกันหมดเลย
ด้วยความว่าเขาเป็นฝาแฝดกัน นี่ไงกลับมาแล้ว

เป็นซิงเกิลแรกนะคะปล่อยมาแล้วชื่อเพลงว่าหมอนเน่า
หมอนเน่า bed pillow ไปเหรอ ใช่ ค วามทรงจำเก่าๆอะไรอย่างงี้ไง ทิ้งไม่ได้ไงเออนะทำมาเอาท่าเต้นเซ็ก

ฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยค่ะ แล้วก็อัปเดตมาว่าสามสาวตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์แล้วนะคะ ส่วนเรื่องหัว่ ใจ นี

กว่ากันใครจะฟรีแลนซ์หรือใครจะมีค่ายให้ดูแลหัวใจแล้วนะคะเอาเดี๋ยวไปฟังกันด้วยเลยดีกว่า
ถึงเย็นถึงจริงหรือเปล่าไปฟังพี่น้องเมาส์กันเลยจ้า แผ่นเนี่ยแหละค่ะเนยอันนี้แจมอะไปฟังเลยค่ะ

แบบมาหาที่บ้านบ่อยที่สุดอะไรอย่างงี้ มากซื้อของมาฝาก
มากขนมขนมถึงบ้านเลย จากต่างประเทศ เพราะว่าแบบว่าแหมบิน จ้าจ้าจ้า

แล้วเหมือนแบบเหมือนมีคำถามอยู่บนหน้าผากอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวค่อยให้อะไรแบบลงตัวไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่แต่งไม่ได้ไม่แต่งนะแต่ว่าเออทำงานก่อนแป๊บนึง

คนที่สัมภาษณ์อยู่คือเนยมีแฟนเป็นฤทธิ์เนี่ยค่ะ

ส่วนคนตรงกลางน้องพิกเลสมีแฟนชื่อวิกเตอร์
คนริมคือน้องแจมมีแฟนเป็นไฮโซ
คือบ้านนี้งานดีทั้งบ้านนะคะ
งานดีทั้งรูปร่างหน้าตาทั้งผลงาน
แล้วก็เรื่องหัวใจเลิศเลยค่ะ